ไปดูต่อไปนี้เป็นนาทีชีวิตของผู้หญิงคนนี้อายุ ยี่สิบสี่ ปี
เธอท้องแก่และใกล้คลอดเต็มทีค่ะ
เข้าห้องน้ำรู้สึกเหมือนจะคลอดลูกเลยค่ะ
ก็เลยโทรเรียกกู้ภัยมาบอกว่าจะคลอดแล้วจะคลอดแล้ว
สุดท้ายกู้ภัยมาไม่ทันเธอคลอดลูกคาบ้านเลยนะคะ

อยากสิ น้ำหนักด้วยได้ไหมครับ
ได้นะเดี๋ยวมาครบนะคะเหตุการณ์นี้ค่ะ
เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ ห้าห้าสามทับเจ็ดหนึ่งสาม นะคะ
ในหมู่บ้านเคหะอ้อมค่ายอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะคะ
คือเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยไปเจอแล้วไปเจอแม่ของเด็กแล้วค่ะ
นางสาวสุภรักษ์ดีนายังอายุ ยี่สิบสี่ ปี

นอนอยู่ในห้องน้ำคือเธอคลอดลูกออกมาแล้วนะคะ
ลูกเป็นเพศหญิงสภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ดี
ตัวใหญ่ทีเดียวค่ะเด็กเนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ สามจุดสี่ กิโลกรัม ตัวใหญ่มากโอ้ตัวใหญ่นะ
เจ้าหน้าที่เขาเลยประถมพยาบาลเบื้องต้นแบบนี้นะคะ
แล้วก็นำทั้งแม่ทั้งลูกส่งโรงพยาบาลตอนนี้ปลอดภัยทั้งคู่แล้วนะคะ
สอบถามญาติของนางสาวสุภรักษ์เนี่ยบอกว่า
คือนางสาวสุภลักษณ์เนี่ยเขาท้องลูกคนที่สองแล้วนะคะ

ระหว่างเข้าห้องน้ำแม่ปวดท้องเหมือนจะคลอดลูกยังไงอย่างนั้นเลย
ตะโกนบอกญาติญาติก็เลยโทรแจ้งกู้ภัย
ระหว่างกู้ภัยเดินทางมาที่บ้านคือสุดจะอั้นแล้วค่ะ

อาจจะเป็นเพราะว่าท้องสองหรือเปล่าเลยคลอดง่าย

สุดท้ายก็เลยได้อุ้มหลานอยู่ที่บ้านเลยนะคะ
คลอดมาที่บ้านเลขที่ ห้าห้าสามทับเจ็ดหนึ่งสาม นะคะ
แน่นอนค่ะชาวบ้านก็นำบ้านเลขที่ไป
เสี่ยงดวงซื้อลอตเตอรี่กันไป ตามระเบียบ ฮะ
ก๊อฟจดอะไรเมื่อกี้ อ๋อ จดเลขที่บ้าน